ปู่แสงนะครับวันนี้คณะสงฆ์นะฮะก็เตรียมพร้อมที่จะทำพิธี
แล้วก็ร่วมในการที่จะบูชาครูบาอาจารย์ที่วัดที่อำนาจเจริญด้วยนะฮะ
แต่ว่ากำหนดพิธีก็คือช่วงบ่ายกับช่วง สิบเก้านาฬิกานะครับ
เดี๋ยวเรามีบรรยากาศที่หน้าวัดให้คุณผู้ชมได้ทราบด้วย
แต่ว่าถ้าย้อนกลับไปเรียบเรียงเรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อวานสักนิดหนึ่งนะฮะ
ท้ายที่สุดหมอปลานะครับก็ออกมาขอขมา
ต่อหน้ารูปของหลวงปู่แสงเนี่ยเป็นพิธีที่หมอปลานะฮะ
รวมถึงคุณน้ำฟ้านะครับแล้วก็คุณกันจอมพลัง
แล้วก็ยังมีนายไพรวันวรรณบุตรนะครับนายสมปอง
ก็เข้ามาร่วมในพิธีนี้ด้วยโดยนายไพรวัลเป็นผู้กล่าวนำนะ
จากนั้นก็มีการนำพานขอขมาไปวางต่อหน้ารูปหลวงปู่แสงนะครับ
อันนี้จัดขึ้นที่บ้านของหมอปลาแล้วฮะ
ที่จังหวัดเพชรบุรีคุณ พานทูบเทียนถูกต้องแล้วนะ

เพราะว่าตอนนี้กระแสดราม่าเกิดขึ้นอีกแล้วกับนักข่าวสาว
ที่เอาพานทูบเทียนไปกราบไหว้ต่อหน้ารูปของหลวงปู่แสง
และใช้พานทูบเทียนเป็นแบบอวมงคล
แต่ของหมอปลาถูกนะครับ
เรื่องนี้นะครับทางด้านของ นายไพรวัล
ก็บอกว่ามาตรงนี้ไม่ได้มาเพื่อจะเข้าข้างหมอปลา
แต่มานำทำพิธีใครผิดใครถูก
ถ้าผิดแล้วรู้จักยอมรับรู้จักขอขมา
ก็เป็นสิ่งที่เห็นสมควรนะฮะ
ผู้สิทธิ์ข่าวคุยกับหมอปลาเหมือนกัน
ถามหมอปลาเกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้นะครับ
หมอปลาบอกว่ายืนยันจะยังทำหน้าที่ต่อในการปราบพระนอกรีด
ขอหยุดพักชั่วคราวไปก่อนเท่านั้นเองนะครับ
ส่วนผู้สื่อข่าวสาวต้นสังกัดที่ลงโทษให้พ้นสภาพการเป็นผู้สื่อข่าว
หมอปลาบอกก็ได้คุยกับผู้หญิงคนนั้นแล้วเหมือนกันนะฮะ

ก็อยากจะดูแลค่าใช้จ่ายให้ต่อเดือนได้เงินเดือนเท่าไหร่อะไร

แต่ว่าฝ่ายนักข่าวหญิงคนนั้นก็ตอนนี้ขอปฏิเสธและขออยู่เงียบก่อนนะครับ
หลังจากที่เกิดเหตุการณ์ที่กระเทือนสังคมและกลายเป็นดราม่านะครับ
แต่ละช่องข่าวนี่รวมถึงไทยรัฐทีวีก็น้อมรับนะครับ
ในการที่จะมีบทลงโทษกับบรรดานักข่าวของตัวเองนะครับ
ในส่วนของกองบรรณาธิการข่าวเวิร์คพอยต์
ได้ให้นักข่าวหญิงพ้นสภาพจากการเป็นพนักงานทันทีนะครับ
ขณะที่กองบรรณาธิการข่าวช่องแปดสั่งพักงานนักข่าวเหมือนกันเจ็ดวัน
พร้อมตั้งกรรมการในการสอบสวนนะครับ
บรรณาธิการข่าวช่องสามสั่งพักงานนักข่าวสิบห้าวัน
พร้อมตั้งคณะกรรมการสอบสวนนะครับ
กองบรรณาธิการข่าวอมรินทีวีก็สั่งพักงานนักข่าวที่ไปทำข่าว สิบห้า วัน
พร้อมตั้งคณะกรรมการสอบเช่นเดียวกันนะครับ
ทั้งสอบผู้สื่อข่าวและหัวหน้างานด้วย
ส่วนกองบรรณาธิการข่าวไทยรัฐทีวีของเรานะฮะ
มีการสั่งพักงานนักข่าวเจ็ดวัน
และให้ตั้งกรรมการในการสอบสวนทั้งนักข่าวและหัวหน้าข่าวรวมถึงกระบวนการด้วยนะครับ
เนื่องจากทราบกระบวนการได้มาของคลิปที่หญิงสาวเข้าไปกราบหลวงปู่
แต่นักข่าวไม่ได้แจ้งให้ต้นสังกัดทราบนะฮะ
แม้ว่าเรื่องนี้นะฮะจะถือว่าสะเทือนในวงการนักข่าวนะครับ
แต่ว่าถ้าลองเข้าไปดูในโลกโซเชียลนะครับ
ก็ยังมีเสียงที่จะให้อภัยนักข่าวของไทยรัฐทีวีอยู่บ้างนะครับ
ในกิริยาท่าทางของน้องนักข่าวนะครับ
คุณผู้ชมฮะแล้วเมื่อวานนี้ในส่วนของ คณะแพทย์โรงพยาบาลปรินซ์อุบลราชธานีนะครับ
ที่ดูแลอาการอาภาษณ์ของหลวงปู่แสงนะครับ
ก็มีการแถลงนะคุณตั้งโต๊ะแถลงแบบนี้เลย
ถึงอาการอาภาษณ์ของหลวงปู่แสงมีสิบโรคสำคัญ
ก็คือ หนึ่ง การทำงานของทางเดินอาหารผิดปกติ
โรคหัวใจที่เกิดจากภาวะกล้ามเนื้อหัวใจห้องล่างซ้ายผิดปกติ

ปวดหลังเนื่องจากกระดูกสันหลังคดนะครับ
คือท่านเป็นข้อเข่าเสื่อมทั้งสองข้าง

สมองเสื่อมและอันไซเมอร์ระยะที่๑
และ สิบ ภาวะพฤติกรรมอารมณ์ที่ผิดปกติเกี่ยวกับสมองเสื่อมนะครับ
เรื่องนี้มีการอธิบายเพิ่มเติมอย่างชัดเจน
ของนายแพทย์สมฤทธิ์เวียงสมุทร
แพทย์โรงพยาบาลหัวตะพานอำนาจเจริญนะครับ

ตั้งแต่เริ่มอาภาษณ์ด้วยโรคของผู้สูงวัย

โดยบอกว่าวิธีการดูแลหลวงปู่แสงต่างจากผู้ป่วยทั่วไปนะครับ

เพราะว่าหลวงปู่ไม่ประสงค์เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาล

แม้กระทั่งพยาบาลก็ต้องใช้ผู้ชายนะครับ
ต่อมาความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเมื่อปีหกหนึ่ง

บอกว่าหลวงปู่ท่านมีอาการแปลกไป

นี่คุณหมอบอกแบบนี้นะอธิบายตอนที่อยู่ที่โต๊ะแถลงเนี่ย
บอกว่าถ้าอธิบายในมุมแพทย์
อธิบายได้ว่าอาจมีภาวะสมองฝ่อ

โดยอาจเกี่ยวกับส่วนที่ควบคุมอารมณ์
พฤติกรรมจึงส่งผลต่อการแสดงออก

โดยระยะที่หนึ่งคือความจำถดถอย
ถามซ้ำพูดซ้ำเรื่องเดิม
แต่ยังสื่อสารและใช้ชีวิตได้ตามปกติ

ทีนี้ต้องมีการวินิจฉัยเพิ่มนะครับ
นอกจากนี้นะฮะก็พบเรื่องของอาการอื่นนะฮะ
ซึ่งตอนนี้ทางคณะแพทย์เนี่ย
จะได้ดูแลอย่างเต็มที่และใกล้ชิดเหมือนกันนะครับ

ทีนี้คุณผู้ชมคะพาไปต่อดูบรรยากาศหน่อยไหมคะ

ก็ตอนนี้ถือเป็นสถานที่จำวัดของหลวงปู่แสงนะคะ
จะพาไปดูว่าก็จะยังคงมีเหล่าบรรดาศิษยานุสิต

เดินทางไปที่วัดกันอยู่อย่างต่อเนื่อง

มีกำลังอาสาสมัครร่วมกับผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่นะคะ
ก็ไปรักษาความสงบเรียบร้อยให้ค่ะ
มีการคัดกรองผู้เข้าออกวัดด้วย
ทีนี้หนึ่งในบุคคลที่ไปเนี่ยก็จะมีสสอำนาจเจริญค่ะ

เดินทางมาที่วัดแต่ว่าไม่ได้เข้าไปด้านในนะคะ
บอกแต่เพียงว่าจะนำเรื่องที่ทีมหมอปลาเข้าหาหลวงปู่

เพราะเชื่อว่ามันอาจมีกระบวนการจ้องทำลายศาสนาอยู่
ต้องหาทางป้องกันไม่ให้เกิดเรื่องแบบนี้อีกค่ะ
ทีนี้ล่าสุดนะคะทางด้านของทนายอนัญชัยชัยเดชค่ะ
ก็พร้อมคณะมีการเดินทางไปถึงวัดนะคะ
ไปแล้วนะฮะ ตาม กำหนดตอนแรกว่าจะไป สิบเอ็ด โมงเนี่ยนะ ฮะไปถึงก่อนเวลานะครับ ไปร่วมใช่เนี่ยเนี่ยนะคะ ภาพนี้ ค่ะ
ใช่ค่ะไปร่วมประชุมกับคณะกรรมการวัดคณะศิษยานุสิตของหลวงปู่แสง
หารือแนวทางข้อกฎหมายในการป้องกันเพื่อที่จะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีก
เขามีการเผยแพร่ภาพหลวงปู่แสงนะคะ
แล้วก็มีข้อความไว้ว่าประกาศรวมพลังสุขาสังคัสสะสามัคคี
ความพร้อมเพลียงของหมู่คณะทำให้เกิดความสุข
วันนี้วันวิสาขบูชาวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้า

ขอกราบนิมนต์ครูบาอาจารย์ร่วมลงอุโบสถรับฟังพระปฏิโมก
ณวัดป่าอรัญญาวิเวก บ้านไก่คำจังหวัดอำนาจเจริญ ครับ
ไปประชุมหารือกันในกรณีที่เกิดขึ้น
เพื่อหาทางป้องกันและรักษาดูแลธาตุขันของหลวงปู่แสง
ก็มีการเชิญชวนญาติโยมไปร่วมสวดมนต์ปฏิบัติธรรมเวียนเทียนรอบพระเจดีย์
ตามดำริหลวงปู่แสงในช่วงเวลาเย็นประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกา
ที่สาราปฏิบัติธรรมวัดป่าอรัญญาวิเวก
ถวายบูชาคุณพ่อคุณแม่ครูบาอาจารย์โดยพร้อมเพรียงกันค่ะ